อืม

มองอยู่ ครับเดี๋ยวเดี๋ยว พิสูจน์หลักฐานจะมาเก็บรายละเอียด โอเค

เบื้องต้นนะครับพี่ทำไมถึงเห็น
ว่ามีศพอยู่ที่ปั๊มล้างครับ

ทำสมาธินี่แหละครับแล้วก็ในช่วงที่มันลอย จิตมันลอยออกไปเนี่ยครับ
ก็มา เจอที่แห่งหนึ่งซึ่งก็ในในในที่ ในความรู้สึกก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน
แต่เนี้ยเราก็เข้ามาเข้ามาในที่แห่งหนึ่งแล้วก็พยายามเดินสำรวจแล้วมันต้องมีอะไร
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับจึงเดินเข้ามาพอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็
ปรากฏมันเป็น มันเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร
พอเข้าไปแล้วไล่ดูไปเรื่อยๆเนี่ยก็มาก็มาเจอห้องหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะแบบเดียวกันอะ
ในนั้นมันก็ ก็ก็จะเป็นคล้ายๆปูกระเบื้องขัดเงาอย่างนั้นนะครับ
ก็ไม่แน่ใจสีแต่สีเข้มๆพอ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เอ่อ
จะชะโงกหน้าเข้าไปเนี่ยกลิ่นมันก็มาแตะจมูกเรา
พอกลิ่นมาแตะจมูกเราแล้วเนี่ย ผมก็เลย จะชะโงกเข้าไปมองในในในห้องนะครับ
ในนั้นก็จะเห็นเป็นเป็นเป็นแค่ขาโผล่มาเหมือนลักษณะอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราก็รู้สึกกลัว ก็อยากที่จะออก ออกจากสมาธิมา
แล้วผมก็รู้สึกเหมือนใจไม่ดีเหมือนตกไปใจตกมาไปตะตุ่มนะครับ
ก็เลยนึกคุณคุณพระคุณเจ้าแล้วก็ออกจากสมาธิเลย
แล้วก็นอนก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยฮะในช่วงนั้นก็ยังนึกอยู่
แต่ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยว่าจะชวนออกมาเลยจริงๆจะออกกลางคืนเลย
แต่อันนี้ก็เกรงใจนะ เพราะว่าที่บ้านก็มีแต่ผู้สูงอายุนะครับ
ก็เลยจะให้เขามาเป็นเพื่อนก็เอาไม่เป็นไรเอาไว้วันวันวันต่อๆไปก็ได้
พอวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยต้องไปทำธุระก็เลยเว้นวักไปวันหนึ่ง
จึงวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้เป็นวันพระพอดีก็มาใส่บาตรทำบุญ
ก็เลยไปเจอกันที่วัดก็เลยชวนยายออกมาด้วยนะครับ
เพื่อจะพิสูจน์อะตอนแรกไม่ตั้งใจว่าจะเจอแต่ผมมั่นใจนะครับ
ก็เดินจาก ออกมาออกมาจากบ้านมาก็ไล่มาเลย
กะว่าจะไปจากอุตรดิตถ์เนี่ยไปจนถึงพิษณุโลกเลย
ขี่รถกลับมาจะดูที่รกร้างเท่านั้นที่มันเข้าไปถึง
ง่ายๆเพราะว่าในความรู้สึกเนี่ยคือมันอยู่ติดถนนใหญ่
แล้วเหมือนเป็นคนมันเป็นสถานที่ที่คนเคยเข้าเคยออกตลอดเวลา
แต่ตอนนี้มันล้างไปก็ตอนแรกผมไม่นึกว่าจะเป็นอันนี้แหละ
แล้วก็นึกแค่ว่ามันอาจจะเป็นร้านอาหารเพราะคนเข้าเยอะแล้วแล้วมันล้างไป
แล้วเขาจะให้เข้าไหมบางทีมันก็ปิดแล้วมันจะเข้าไปได้ไหม
อย่างนั้นนะครับคิดไปในหลายๆทางนะแต่ก็ ไม่รู้เพราะอะไร
พอผ่านมาช่วงเนี้ยพ่อเขาก็ขับนะฮะเริ่มใจไม่ดี
พอเปลี่ยนการขับพอเขาขับมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมาถึงบริเวณเนี้ย จะเลยแล้ว
ผมก็บอกว่าพ่อตรงนี้แหละเดี๋ยวไปหาที่กลับรถ
กลับรถมาปุ๊บก็มาเจอเนี่ยวนปุ๊บก็เดินเลย
มีพ่อเดินนำลงมามีคุณยายนะครับแล้วเดินผมตามลงมา
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อก็บอกว่าได้กลิ่นแล้ว
ยายก็บอกได้กลิ่นแล้วก็เลยนำไปผมก็ออกมาเดินคนที่สามหลังท้าย
พ่อเขาก็เลยว่าให้ยายเดินมาก่อนยายก็เดินไปชะโงกดูทีละห้อง
ที่นี่ใช่ไหมน้องที่เห็นอย่างนั้นนะครับ
พอไปเสร็จแล้วก็ชะโงกชะโงกไปยายเขาเข้าไปเห็นยายก็เลยบอกว่า
โอ้ โธ ทั้ง เห็นแล้ว เห็นแล้ว นั่งอยู่อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไปบอกตำรวจกันนะก็แค่นั้นผมก็เลยมาแวะหาคุณพี่เจ้าหน้าที่
หมายถึงว่าในในที่เรานั่งสมาธิเราเราจะเห็นหมดเลยใช่ไหมว่า
มีคนตายตรงไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ จะจะ เป็นในช่วงผมก็ไม่มั่นใจนะ อืม
จะเป็นในช่วงนั้นแต่ตอนหลังเนี่ยจะเห็นอย่างเงี้ยบ่อย
แล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะไปเข้าวัดเข้าอะไรกับเขา
แต่ก็จะชอบใส่บาตรใส่อะไรอย่างนั้นนะครับไม่ค่อยจะ
โดยส่วนตัวก็ไม่เชื่อนะแต่ผมก็คิดว่ามันมี
ไอ้สิ่งเหล่านี้มีอยู่ตลอดเวลานะแต่คราวนี้แค่เรารู้สึกกลัว
แต่ก่อนนั้นก็จะเห็นเรื่อยแต่เป็นสิ่งที่ มันไม่ได้ร้ายแรง
คือเขามีคนพบเห็นเขาก็รู้เหมือนกันเขาก็เห็นอย่างเราเหมือนกัน
แต่เป็นลักษณะว่าเขาเห็นกับตาเขาไม่ได้เห็นจากลักษณะของผม